นายกรวีปริศนานันทกุลรองประธานบริษัทไทยลีก
เปิดเผยถึงประเด็นสำคัญหลังฟุตบอลไทยลีก
ประกาศหยุดเตะไปเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
ก็เนื่องจากทั้งหมดเป็นนโยบายจากภาครัฐที่กำหนด

ซึ่งก็มีหลายทีมที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพื้นที่เสี่ยง
รวมถึงห้ามกิจกรรมกีฬาทุกประเภท
ซึ่งเป็นการรวมคนกันในหมู่มากนะครับ
ส่วนคำถามที่ว่าเพราะเหตุใดกีฬาแบดมินตัน
รายการใหญ่ในประเทศไทยจึงแข่งขันได้นะครับ

ซึ่งได้วางแผนมาเป็นระยะเวลานาน
แล้วก็มีนักกีฬาที่อยู่ในสนามเพียงไม่กี่คน
แต่กีฬาฟุตบอลเนี่ยมีโอกาสที่จะสัมผัสถึงกันมากกว่านะครับ

เพื่อพิจารณาให้เตะแบบสนามปิดหรือว่าเตะสนามกลางนะครับ
ซึ่งในตอนนี้ทางสมคมได้ร่างแผนการเตะแบบสนามปิดไว้แล้ว
เพื่อให้ไทยลีกจบปีนี้ตามกำหนดเดิม
ก็คือไม่เกินในช่วงเดือนเมษายนนะครับ